ไปดูเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยเหลือเกินครับพี่อุ๋ยพี่ปุ้ยฮะ ค่ะ
ทางม้าลายมอเตอร์ไซค์ไม่จอดครับแถมเป็นเขตโรงเรียนด้วยนะ
มีครูเนี่ยเอาป้ายมากั้นไว้แล้วให้เด็กเดินข้าม
ผู้หญิงคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาไม่หยุดครับไม่จอดครับชนเลยครับ
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งครับนี่นะฮะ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
แล้วเด็กจากสองฝั่งเนี่ยกำลังข้ามแล้วอะ
ธงแดงก็มาแล้ว ไม่เข้าใจทำไมเขาเห็นหรือเปล่า
ก็น่าจะเห็นอยู่นะ แล้วหยุดไหมคะ?
เนี่ยเขาก็ไปจอดอยู่มาดูอาการน้องที่โดนชนไปครับดูสักพักหนึ่งฮะ

เธอเนี่ยอ้างว่าเธอต้องรีบไปเปิดร้านขายของพี่ปุ้ย
คนขับเนี่ยชื่อว่านางสาวสุภาวดีนวกะครับอายุยี่สิบแปดปี
เธอหลังจากก่อเหตุแล้วก็ไปพบตำรวจสภ.เมืองตรังครับ
อย่างที่บอกคือเธออ้างว่าจะไปรีบเปิดร้านขายของที่ตลาดชินตา
ก็ไม่ทันได้สังเกตสัญญาณเตือนก็เลยขี่พุ่งชนเด็กเข้าไป
หลังจากชนเธอก็ไม่ได้หนีไปไหนครับหยุดรถดูอาการ
พอเห็นว่าน้องไม่ได้เป็นอะไรมากก็เลยขี่ออกไปทำงานต่อ
ก็ยังโอเคนะที่ยังมีน้ำใจนะ
ครับเหตุการณ์นี้เนี่ยเธอก็ไม่ได้แก้ตัวอะไรนะ
ยอมรับว่าเออเธอผิดจริงขอโทษทั้งน้องที่โดนชนไป
ขอโทษทั้งผู้ปกครองของน้องด้วย
น้องเป็นยังไงบ้างน้องเขาเนี่ยมีอาการปวดบริเวณแขนครับ
แล้วก็เห็นบอกว่านอนละเมอตอนกลางคืนด้วยนะ
อาจจะขวัญภาวะน่าจะเป็นเหตุต้นเหตุมาจากเนี่ยนะที่โดนชนไป
เบื้องต้นผู้ปกครองครับนำใบรับรองแพทย์ไปยื่นให้กับตำรวจสภเมืองตรัง
ไว้เป็นหลักฐาน แจ้งข้อหาด้วยครับ
แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
ก็มีโทษปรับห้าร้อยบาทครับ
เรื่องนี้ไม่ใช่เล่นนะพี่อุ๋ยพี่ปุ้ย
ถึงหูของผู้ว่าราชการจังหวัดตรังครับต้องถึงแล้ว
ท่านลงพื้นที่เลยไปเยี่ยมให้กำลังใจ
แล้วก็ให้ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะซ้ำรอยเอาได้นะครับ ค่ะ
สังควิทย์อำเภอเมืองตรังเลยนะครับ

ทงแดงอะแล้วเด็กก็แบบเยอะนะคะ

จริงมันเป็นเรื่องที่เราต้องรู้ด้วยตัวเองนะ
สำหรับคนที่ขับรถใช้รถใช้ถนนว่าเขตชุมชน โรงเรียน ครับ
ท่านต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องชะลอต้องขับช้า